ตรงข้ามเขาต่อเติมจนเขาจอดรถในบ้านไม่ได้เขาก็จอดหน้าบ้าน แล้วทุกครั้งเวลาพ่อเธอต้องเอารถเข้าบ้านเนี่ยคือองศามันไม่ได้ อ่า ต้องไปเข็นรถเพื่อนบ้าน เนี่ยเธอบอกมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอเจ็ดแปด ปีแล้วเนี่ยจนรอบล่าสุดที่มีปัญหากัน คือไค่ะ มันแคบอะมันหักไม่พ้น อะ ค่ะ อืม ปเข็นรถเขา แล้วเขามา
วยวายว่าทำไมไม่เข็นกลับมาที่เดิม เลยมีปัญหาเกิดขึ้นเอาไปดูคลิปเหตุการณ์นะฮะ หนูก็ไม่ได้รู้จักพี่ไม่ได้รู้จักอะไรกันเลย
มึงก็เด็กม่วนซืน เออวันคืนกันทั้งนั้นแหละนี่หัวงอกอยู่คนเดียว อ่างั้นเข้าบ้านครับ มึงอะดี นะนะนะนะ รู้จักกันเหรอคะ ก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เรื่องเรื่องอะไร ป้าป้า ป้าไม่นานแล้วแม่มึง หลายรอบแล้ว ก็แยกย้ายต่างคนต่างแยกนะเข้าไปดิน้ามาให้
อ่านี่ฮะ ฝั่งผู้ชายเสื้อเทาๆกับผู้หญิงชุดชมพูนั่นฝั่งรถสีขาวฝั่งบ้านตรงข้าม ค่ะ
ส่วนฝั่งนี่เจ้าของคลิปก็คือฝั่งนี้นะฮะ
ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
ในซอยในบ้านเนี่ย มี
บางทีก็มีด่งมีด่ากันบ้างนะครับ
คลิปนี้ก็ถูกโพสต์เอาไว้นะครับในเพจ
ตามเพจดังต่างนะครับพร้อมกับข้อความที่บอกว่าปัญหาโลกแตก
เพื่อนบ้านกับที่จอดรถนี่เพจ
พร้อมกับบอกว่าให้ค่อยคุยเคลียร์กันก็แล้วกัน
แล้วมันเป็นหน้าที่ของเราไหมต้องมาเข็นรถเขาทุกวันเลยไหมคะ
คลิปนี้ เป็นภาพที่กำลังโต้เถียงกันเนี่ยนะฮะ
ครอบครัวเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าไปเข็นรถ ออกจากหน้าบ้านของฝั่งตรงข้ามบ้านคู่กรณี
เพื่อจะเอารถตัวเองเนี่ยเข้าจอดในบ้าน
นี่เห็นไหมตอนคลิปต้นทางเนี่ยคือมันประตูรั้วมันตรงกันเลยไง
แล้วเขาจอดตรงประตูรั้วเขา พอพ่อเธอมาถึงพ่อเธอก็เอารถเข้าบ้านไม่ได้
เลยต้องเข็นขึ้นมาอย่างนั้น เพื่อให้พ่อเอารถเข้าบ้าน
แล้วมันก็มีปัญหาเกิดขึ้น เนื่องจากทางฝั่งนั้นหาว่าบางทีก็บอกเข็นแล้วก็ไม่เข็นกลับมาที่เดิม
เข็นไปแล้วเข็นไม่พ้นต้นไม้ นกมันขี้ใส่อย่างนี้ปัญหามันเกิดตลอด
แล้วรอบล่าสุดก็มีปัญหาตามคลิปตรงนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรจอดรถหน้าบ้านกันแบบนี้หรือว่าเข้าบ้านกันแบบนี้มันได้ไม่ได้อย่างไร
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ซอยของบ้านหลังนี้นะฮะ ที่เจ้าของคลิปได้โพสต์เอาไว้นะครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้ นะฮะ
เจ้าของบ้านที่จอดรถเก่งไว้ถนนหน้าบ้านเนี่ยวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับเลยไม่ได้คุยด้วย
ถ้าอยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากฝั่งของท่านก็บอกมาได้นะจะได้ฟังทั้งสองมุม
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเจ้าของรถที่เป็นเจ้าของบ้านซื้อรถคันสีขาวคันนี้มาสองสามปีแล้วนะครับ
แล้วก็จอดแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้เขาเป็นรถกระบะแต่ขายกระบะไปแล้วแล้วก็มาเป็นรถเก๋ง

เป็นหมู่บ้านแถวบางบัวทองนนทบุรีนะครับ วันนี้ทางเจ้าของคลิปนะฮะ เป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังที่ถ่ายคลิปอะนะครับ ค่ะ
ชื่อคุณดาวสมมุตินะชื่อคุณดาวนะอายุยี่สิบสี่ปีไปสพบางบัวทองนะครับ
เพื่อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เนื่องจากเธอบอกพอมีเรื่องมีราวกับคู่ กรณี ในครั้งนี้เนี่ยเธอก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของ ครอบครัวทางนี้ทางนี้ข้างใน
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะช่วงเกิดเหตุเป็นเวลาเกือบสองทุ่มนะครับเมื่อคืนวันก่อน
ตอนนั้นเธออยู่บนห้องในบ้าน หลานมาเรียกบอกช่วยไปดูพ่อหน่อยพ่อเอะอะโวยวายอยู่เนี่ย
ตรงบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพราะว่าพ่อบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาต่อว่าพ่อ
ว่าไปเข็นรถเขาแล้วไม่เข็นกลับที่เดิม เขาก็ไม่พอใจแล้วก็มาพูดจา
ด่าทอด้วยถ้อยคำที่ไม่ดีนะครับแล้วมาหาว่าทางบ้านเธอเนี่ยทำแบบนี้หลายรอบแล้ว
เธอก็เลยเดินไปหาเขาไปถามว่าเอ๊ะถนนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันพื้นที่สาธารณะไม่ใช่เหรอ
แล้วฝั่งบ้านเธอเนี่ยจะต้องเข็นรถอยู่แบบนี้ ตลอดไปเหรอ
ทำให้ฝั่งบ้านนั้นเนี่ยโมโหขึ้นทันที คุณดาวบอกเหตุการณ์นี้ไม่ใช่วันสองวันนะ
แต่มันเจ็ดแปดปีมาแล้วที่บ้านฝั่งตรงข้ามจอดรถหน้าประตูบ้านแบบนี้
ฝั่งเธอจะเข้าจะออกบ้านต้องคอยไปเข็นรถบ้านเขา บางทีใส่เบรกมือ
ก็ต้องไปคอยเรียกเขาให้มาขยับรถ ทำให้เธอรู้สึกว่าฝั่งบ้านเธอเนี่ยที่จอดรถในบ้านอะ
มันกลายเป็นคนผิดไปได้ยังไง กลายเป็นคนผิดไปแล้วเหรอคนจอดรถในบ้าน
เรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้ใครก็ได้จะเป็นสังคมหรือเป็นนักกฎหมาย
ช่วยพิจารณาให้หน่อยว่าตกลงแล้วเนี่ยใครถูกใครผิดอะไรยังไง
บ้านฝั่งนั้นต่อเติมจนเต็มพื้นที่จอดรถจนจอดรถในบ้านไม่ได้
ส่วนบ้านฝั่งเธอจอดรถในบ้านแต่ขยับเข้าออกแต่ละทีก็ลำบากเหลือเกิน
กลายเป็นว่าทุกวันนี้ บ้านฝั่งเธอเหมือนเป็นฝ่ายผิด
การที่เราจอดรถในบ้านเราเป็นคนผิดแต่เขาจอดรถหน้าบ้านเขาเขาถูกต้อง
มันก็เลยเป็นข้อสงสัยมาตลอดอะค่ะ อืมจนวันนั้นเราก็ฟิลขาดทั้งพ่อเราทั้งตัว
ตัวหนูก็ คือก็ยอมรับว่าอารมณ์ไม่ดีแต่ว่าหนูหนูไม่ทำร้ายร่างกาย
หนูไม่ได้ใช้ความรุนแรงเหมือนที่ตามในคลิปอะค่ะ
คือแบบ คนเราก็ต้องมีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ด้วยถูกไหมคะ
หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีนิติบุคคลนะครับทุกผู้ชมครับ
ถามไปทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ทางลูกบ้านอาจจะต้องไปหาทางพูดคุยกัน
เพราะว่าอยู่ซอยเดียวกัน จะได้คุยกันอย่างจะได้อยู่กันอย่างสงบเรียบร้อย ค่ะ อืม
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะว่าปัญหาแบบนี้เราเล่าข่าวกันบ่อยมากเลยนะ

นั่นน่ะสิคะจะแก้ปัญหากันยังไงดีเดี๋ยวกลับ